ผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ
เป็นหมู่บ้านหรูย่านมีนบุรีนะฮะ
เราตามให้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ต้นเรื่องเนี่ยก็คือมีรถคันหนึ่งกำลังจะออกจากหมู่บ้าน

เมื่อวานเนี่ยช่วงเช้าจะไปทำงาน

เพราะว่าไอ้คีย์การ์ดสำหรับลูกบ้านเนี่ยคือตามข่าวเนี่ยบอกว่า
ลูกบ้านคันนี้เขาไม่จ่ายค่าส่วนกลาง

ไม่จ่ายค่าส่วนกลางเขาก็ตัดระบบการขึ้นลงของไม้กั้นโดยอัตโนมัติ

เขาจอดรถทิ้งเลยฮะแล้วเขาก็ไปโบกรถไปทำงาน

ทีนี้ลูกบ้านคนอื่นก็ลำบากเลยรถมันคาอยู่อะ
เอาไปดูนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเวลานั้นนะครับ
กรรมการหมู่บ้านเขาก็บอกว่าโอ้โหอย่างนี้ก็ไม่ถูกนะ
เพราะว่าคุณไม่เสียค่าส่วนกลางหมู่บ้านคีย์การ์ด
เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องไปเสียค่าส่วนกลาง

ขึ้นแล้วเพราะคุณไม่จ่ายค่าส่วนกลางนะแต่ว่าแทนที่จะลงมากดเองอย่างเงี้ย
เขาก็จอดรถทิ้งเลยค่ะแล้วเขาก็พยายามที่จะออกไปโบกรถไปทำงานเอาเอง
บ้านคนอื่นเขาก็สัญจรไม่ได้ไงฮะก็ต้องไปอีกฝั่งหนึ่งแทนนะครับ
เข้าออกเข้าออกก็ไม่ได้แล้วทีนี้ทางประธานกรรมการของหมู่บ้านนะครับ
แล้วก็ทางรอปภของหมู่บ้านในที่เกิดเหตุด้วยนะครับในช่วงเวลาเกิดเหตุตามคลิปเนี่ย
วันนี้ต้องไปสอนอคันนายาวนะท่านผู้ชมคุณเขมมาสอน
ไม่ใช่ไปเพื่อแจ้งความนะ แต่ไปเพื่อพบพนักงานสอบสวนเพราะถูกแจ้งความ
ค่ะเพราะลูกบ้านที่เป็นเจ้าของรถคันที่เขาออกไม่ได้เนี่ย
เขาไปแจ้งความว่าทำให้เขาเสื่อมเสียอิสรภาพ
ทำให้เดือดร้อนรำคาญ นี่ฮะ ทางรอปภของหมู่บ้าน
ก็โดนแจ้งความเข้าไปนะครับทางกรรมการหมู่บ้านก็ต้องไปนะฮะ
พบพนักงานสอบสวนนะครับแล้วก็ไปชี้แจงว่ามันเอ่อ
มันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะครับเอาเป็นว่าในส่วนของลูกบ้านเนี่ย
เขาก็เคลียร์ไปเรื่องรถแล้วแต่ตอนนี้ถูกแจ้งความกันอยู่
ทางรอปภที่ถูกแจ้งความเนี่ยแล้วก็ทางคณะกรรมการหมู่บ้าน
ก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้เดี๋ยววันอาทิตย์ที่จะถึงนี้
ลูกบ้านคนอื่นก็จะไปแจ้งความกลับเจ้าของรถที่เป็นลูกบ้านคันนี้เหมือนกัน
ฐานทำให้เขาเดือดร้อนรำคาญ จอดขวางไว้ คือจอดทิ้งตรงนั้นเลย ค่ะ
คนอื่นเขาก็เข้าออกไม่ได้ค่ะอ้าวนี่ฮะเออเหตุการณ์ลักษณะอย่างนี้มันก็มีเนาะ
ก็เลยเอามาให้ดูกัน ครับ ก็แปลกดีนะคะ